ดูข่าวนี้ฮะอะไรจะชิลขนาดนี้แต่ชิลแบบนี้ไม่ดีเลย
คือเขาจ้างมาให้ขึ้นไปตัดต้นไม้
แล้วสูงด้วยนะสูงเป็นสิบเมตรนะครับคุณผู้ชมครับ
แต่ว่าคนตัดต้นไม้เนี่ยฮะเอาเหล้าเข้าไปกิน
พกเหล้าแบ่งใส่เครื่องดื่มชูกำลังขวดเครื่องดื่มชูกำลังขึ้นไป

แล้วเป็นลม คอพับเสียบอยู่กับง่ามไม้แบบนั้นนะครับ

นี่แหละฮะ ดูแล้วหวาดเสียวจริงเลยนะครับ
กับภาพนี้นะฮะนายสายยนธรรมลีอายุห้าสิบสองปีแล้ว
เป็นลมคอพับร่างติดอยู่กับง่ามต้นบูหงา

บริเวณบ้านของนางอำพรคนคล่อง
หมู่บ้านเฟื่องฟ้านะครับที่แก่งคอยสระบุรี
คือขณะที่ติดอยู่เนี่ยลมมันก็พัดนะครับ
แล้วต้นไม้มันก็เอ็นไปโอนมาแบบนี้ฮะ
คุณผู้ชมครับเหมือนมันจะหักด้วยนะครับ
คือนายสายยนถ้าหล่นลงมาก็บาดเจ็บแล้ว
ไม่เจ็บก็หรือว่าโชคร้ายที่สุด

ก่อนเกิดเหตุเนี่ยนางอำพรเนี่ยจ้างนายสายยนต์เนี่ยนะให้มาตัดต้นบูหงา
ที่ปลูกอยู่ในบ้านสองต้นเพราะกลัวว่าช่วงนี้ลมแรงนะฮะ
เดี๋ยวมันจะหักล้มทับบ้านนะครับ
วันก่อนตัดไปแล้วต้นหนึ่งครับคุณผู้ชมครับ
เมื่อวานนี้ตัดอีกต้นหนึ่งที่เหลือ
โดยเริ่มตัดตั้งแต่เช้ายันบ่ายสาม
แล้วก็มีคนตะโกนบอกว่านู่นสายยนเป็นลม
เป็นลมอยู่บนต้นไม้นู่นนะฮะ
นางอำพรออกไปดูครับไปพบร่างนายสายน
คล่อมอยู่กับกิ่งไม้แบบที่คุณผู้ชมเห็นนี่แหละครับ
ค่อมคาอยู่แบบนี้เลยนะฮะจึงรีบแจ้งดับเพลิง
จะไปเอาตัวลงมาแบบนี้แหละครับคุณผู้ชมครับแล้วก็เอาตัวส่งโรงพยาบาลแก่งคอย
นางคามูลฮีรันชาตินะครับเล่าบอกว่า
มาทำงานช่วยนายสายยนเนี่ยนะคอยเก็บกิ่งไม้ที่ตัดลงมาแล้ว
แบ่งใส่ขวดเครื่องดื่มชูกำลังมา
นี่ฮะนี่ขวดใหญ่แล้วแบ่งขวดเล็กขึ้นไปกินบนต้น

พอช่วงบ่ายได้ยินเสียงนายสายยนตะโกนบอกว่า

นางคำมูลจึงตะโกนบอกให้ค่อยปีนลงมา
ที่ไหนได้สายยนต์เป็นลมคาไปแล้วล่ะ

คือขาทั้งสองข้างก็คล่อมอยู่บนกิ่งไม้
ส่วนสาเหตุคาดว่าคือเขาเล่านะ ข้าวเช้าไม่ได้กิน ค่ะ
อยากจะปีนเอาเหล้าขาวขึ้นไปดื่มท้องน่าจะว่าง
ดื่มไปดื่มมาเป็นลมเพราะว่าอากาศมันร้อนด้วย
นี่แหละครับคุณผู้ชมครับ แม่อยากจะฟินนะฟินผิดที่นะครับ
ไม่เอานะครับ ความ ปลอดภัยทุกอย่างต้องมีอย่า หาทำ
การทำงานทุกอย่างต้องมีความปลอดภัยอยู่ด้วย นะครับใช่ครับ